คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้ต้องเตรียมเรื่องของเส้นทางการเดินทางให้ดีนะคะ
เพราะว่าทางพบชนออกมาประกาศให้หลีกเลี่ยง สิบเอ็ด เส้นทางแล้ว
จากการที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะกระจายตัวในการทำกิจกรรมกันค่ะ
โดยบรรยากาศล่าสุดตอนนี้โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาลและรัฐสภา
ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดหมายที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้นะคะ
ไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการนำแบรีเออร์รถเมย์รถน้ำแรงดันสูง
แม้กระทั่งรั้วลวดหนามมาสแตนบายในพื้นที่นะคะ
เช่นเดียวกับบริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยและอนุสรสิบสี่ตุลา
ซึ่งกลุ่มหมู่บ้านทะลุฟ้าและกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีเขานัดทำกิจกรรมกัน
ก็ยังไม่ได้มีการปิดพื้นที่หรือว่าเอารั้วเหล็กมาวางกั้น
ตู้คอนเทนเนอร์จำนวนมากยังคงถูกวางไว้อย่างเป็นระเบียบที่แยกผ่านฟ้า
ริมถนนราชดำเนินกลางมุ่งหน้าอนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยง สิบเอ็ด เส้นทางการจราจรในวันพรุ่งนี้บริเวณพื้นที่รัฐสภา
ธรรมเนียบรัฐบาล อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา และสกายวอล์กแยกปทุมวันนะคะ
โดยระบุว่าตอนนี้ทางตำรวจเองก็เตรียมกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนเอาไว้ สิบเจ็ด กองร้อย มีรถน้ำสนับสนุนในพื้นที่ต่างๆ
แต่ยืนยันว่าตำรวจจะเน้นเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคจะไม่มีการตั้งเครื่องกีดขวางถ้าไม่จำเป็น
แต่ถ้าพบว่ามีการกระทำผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกราย
ส่วนแก่นำหรือว่าผู้จัดกิจกรรมคนไหนที่อยู่ระหว่างการปล่อยตัวชั่วคราวของศาลแบบมีเงื่อนไข
ก็ขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาลโดยเคร่งครัดด้วย
ถ้าพบว่าบุคคลใดไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาล
ตำรวจก็มีความจำเป็นที่จะต้องทำรายงานเสนอต่อสารให้สารพิจารณาตามกระบวนการต่อไป
ทางฝั่งของนายนิติธรล้ำเหลือก็ออกมาเรียกร้องเหมือนกันนะคะ
บอกว่าอย่าให้ตำรวจเนี่ยไปขัดขวางหรือตั้งสิ่งกีดขวาง
ไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปยื่นข้อเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกที่ทำเนียบรัฐบาล
นายนิติธรบอกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่ได้ไปชุมนุมแต่จะไปยื่นข้อเรียกร้องเท่านั้น
และที่สำคัญก็มีการเตรียมมาตรการเรื่องของการเว้นระยะห่าง
หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอลเอาไว้พร้อมแล้ว
ขอตำรวจอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นเงื่อนไขห้ามว่าจะเป็นเรื่องการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ต่างๆอะไร
เช่นเดียวกับนายจตุพรพรมพันธ์แก่นำกลุ่มคนไทยไม่ทนนะคะ
ก็บอกเหมือนกันว่าพรุ่งนี้มีปลาใสแน่นอน
แต่จะเป็นการปราศัยแบบเป็นระบบยึดมั่นแนวทางสันติวิธีเท่านั้น
ไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
แต่สิ่งที่สนใจก็คือว่านายกคนต่อไปต้องแก้ไขปัญหาประเทศได้
ต้องมีสัญญาประชาคมกำหนดว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปต้องทำยังไง
เพื่อเป็นการรีเซตประเทศไทยใหม่ให้ได้
ส่วนพรุ่งนี้การชุมนุมจะมีการค้างคืนหรือเปล่า
หลังสี่โมงเย็นพรุ่งนี้จะเป็นตัวกำหนดค่ะ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งทีมข่าวไปเกาะติดบรรยากาศให้ได้ชมกันทุกจุดที่มีการชุมนุมเลยนะฮะ